ที่ขอนแก่นนะครับมีหญิงวัยสี่สิบสองปีคนหนึ่ง
ถูกทำร้ายจนเสียชีวิตเสียชีวิตอยู่ที่ถนนในหมู่บ้านนะฮะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นคืนที่ผ่านมาครับประมาณสี่ทุ่มนะครับทุกผู้ชมครับ
สพมันจาคิรีหลังได้รับแจ้งเหตุก็ไปตรวจสอบนะฮะ
ถนนในหมู่บ้านนาขาที่หมู่เจ็ดนะครับตะบนนาขาอำเภอมันจาคีรีที่ขอนแก่น
ผู้ที่เสียชีวิตชื่อนางสาวนัทถาพัฒน์นิ่มนวลอายุสี่สิบสองปีนะฮะ
นี่หน้าบ้านผู้ใหญ่บ้านพอดีเลยนะ นี่ฮะที่ศีรษะกับใบหน้ามีแผลชะกันอยู่แปดแผลนะครับ ค่ะ
ลักษณะเหมือนกับถูกฟันและถูกทุบมีรองเท้าของผู้เสียชีวิต
ตกอยู่ใกล้ใกล้ศพหนึ่งคู่ผู้ก่อเหตุเนี่ยไม่ใช่ใครที่ไหนฮะ
จากการสืบสวนเนี่ยพบว่าคือนายพลธารัฐสสิกุลวรากรชื่อเล่นชื่อกะตูม
อายุยี่สิบเจ็ดเป็นคนในหมู่บ้านเดียวกันนี่แหละ
เป็นช่างทำเบาะรถจักรยานยนต์หลังก่อเหตุตำรวจไปจับกลุ่มตัวได้
แล้วเอาไปสอบปากคำที่โรงพัก นายกตูมเนี่ย
วันนี้สพมันจคีรีคุมตัวไปทำแผนนะฮะ
หลังจากเขาสารภาพว่าทำร้ายนางสาวนัทถาพัฒน์จนเสียชีวิตจริง
จุดแรกเป็นจุดที่เขาอ้างว่าเมื่อคืนนี้ขี่จักรยานยนต์มาเจอผู้ตาย
แล้วจุดที่สองก็เป็นจุดที่หน้าบ้านผู้ใหญ่บ้าน จุดที่ใช้ด้ามปืนหน้าไม้ยิงหนูเนี่ย
ทุบหน้าผากทุบศีรษะเขาจนเสียชีวิต ส่วนอีกจุดหนึ่งเป็นจุดสุดท้ายที่ทำแผนคือฝายกั้นน้ำ
ที่เอาปืนที่ใช้ทุบเขาเนี่ยเอาไปทิ้ง ตรงนี้นะฮะถามว่าเอาแล้วไปทำร้ายเขาจนตายทำไม
ค่ะผู้ต้องหาอ้างว่าผู้ตายเนี่ยชอบมีปัญหากับเขา
อย่างเช่นไปร้องเรียนผู้ใหญ่บ้านว่าตัวเขาเนี่ยเป็นพวกชอบมั่วสุมชอบส่งเสียงดังในหมู่บ้าน
เขาก็พยายามเลี่ยงมาตลอดไม่อยากมีเรื่องด้วยแต่มันก็เป็นความแค้นสะสมเพราะถูกด่ามาตลอด
อันนี้ผู้ต้องหาอ้างนะฮะ เมื่อคืนนี้ผู้ต้องหาอ้างว่าขี่จักรยานยนต์ผ่านมาเนี่ย
ทีแรกจะไปยิงหนูที่ทุ่งนาเห็นผู้ตายเขาเดินจูงจักรยานอยู่ข้างทาง
พอขี่จักรยานยนต์ผ่านมาตะโกนด่าเขาด้วยถ้อยคำหยาบคายก็เลยจอดรถแล้วเดินไปถามว่ามีปัญหาอะไร
แต่ผู้ตายเนี่ยถอดรองเท้ามาตบเขาก่อนเขาก็เลยตีใส่ด้วยลำกล้องปืนหน้าไม้ยิงหนู
ตอนนั้นนางสาวณัฐาพัฒน์ก็พยายามวิ่งหนีแต่สะดุดล้ม ก็เลยเข้าไปแล้วก็นำตีอีกจนเสียชีวิต
รอบล่าสุดที่ว่าด่ากันเนี่ยก็คือทะเลาะกันเนี่ยก็คือเขาชี้หน้าด่าผม
เขาก็บอกว่ากูไม่มีญาติอย่างพวกมึง
ลงไปถามเขาก็ตามนั้นเลยครับ ค่ะค่ะ
วันนี้ครอบครัวรับศพนางสาวณฐาพัฒน์มาตั้งบำเพ็ญกุศลที่บ้านนะครับทุกผู้ชมครับ
บ้านในหมู่บ้านนาคานี่แหละคุณพ่อคุณแม่ก็ยังทำใจไม่ได้นะฮะ
คุณแม่เนี่ยบอกกับคุณไกด์ธนกรผู้สื่อข่าวของเรา
บอกว่าลูกสาวเนี่ยมีปัญหากับตัวผู้ต้องหามาตลอด
ก็เคยไก่เกลี่ยกันอยู่หลายครั้งลูกจะนิสัยห้าวเหมือนกับผู้ชายหน่อยนะ
ก็ยอมรับว่าลูกเนี่ยมีปัญหากับเพื่อนบ้านบ่อยก็พยายามห้ามปรามตลอด

ไม่ให้มาขอโทษไม่เอาเด็ดขาดสถานเดียว
สถานเดียวเพราะลูกสาวเนี่ยร้องร้องขอชีวิตบอกมึงจะตีกูให้ตายเหรอ
มึงจะตีกูให้ตายอะมันเอามอเตอร์ไซค์ชนลูกสาวบอกว่าเนี่ยรถเขาเนี่ยรถมอไซค์ลูกสาว
เขาโทรไปบอกแม่ที่กรุงเทพบอกแม่ขอใช้จักรยานหน่อยนะ
ขี่เล่นในหมู่บ้านนี้มันมันเปลืองน้ำมัน
ก็บอกเอาไปขี่สิแล้วเมื่อคืนนี้ก็บอกเอาไปให้อาหารหมา
ไปให้อาหารหมาสักสามทุ่ม ทำไมถึงออกไปดึก
ใครชาวบ้านระแวกเนี่ยเพื่อนบ้านเขาก็บอกว่าระวังนะมันไปประกาศในหมู่บ้านสองวันแล้ว

แม้จะมีปัญหากันด่าว่าอะไรกันแต่ก็ไม่ใช่ว่าจะไปฆ่าเขาตายได้
ผู้อื่นโดยเจตนาเรื่องของอาวุธปืนที่เอาติดตัวไปด้วย
แล้วก็เรื่องการขับแล้วเสพ
อาจจะตรวจพบสารเสพติดหรือเปล่าตอนที่ขี่จักรยานยนต์ไปเมื่อคืนนี้